แฟชั่นต้องคุณม้าเท่านั้น
กระเป๋ากำลังเป็นที่ฮือฮากันมากเลยทีเดียว
เมื่อข่าวที่แล้วเนี่ยบารองเชก้าเขาก็ทำกระเป๋ามานะฮะ
เป็นรุ่นหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่หลายคนจะรู้จักกันดีคือ

ซึ่งเป็นกระเป๋าสีเป็นสายลุ้งอะแต่ ขาย แถวเผา ได้ แต่ทำมาจากหนัง ใช่ไหม

เวลาเขาขนของปีนี้นางทำอีกแล้วยะ
อันนี้ปีนี้ไปดูรูปกันเลยเห็นแล้วจะหนาว

ก็เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ
คล้ายคลึงกับถุงกระสอบของพ่อค้าแม่ค้าบ้านเราเมื่อข่าวที่แล้ว
แต่อันนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าผ้านวมก็แน่นอนค่ะ
จริงมันเป็นพลาสติกเข้าใจคำนี้ไหมพลาสติก
ใช่แล้วเสร็จแล้วมันก็จะแบบว่า กรุเข้าไปด้วยผ้าผ้า
เป็นเป็นผ้าเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าผ้าอีกทีเนี่ยใส่เข้าไปอยู่ในนั้นโอเคไหมกำมะหยี่ละมั้ง
ข้างใน เออนี่ก็ต้องไปเปิดดูสิเดี๋ยวสิในบ้านเราก็มี

แล้วก็ต้องเป็นทรงสี่เหลี่ยมเลยใช่เหมือนกำมะหยี่ สักหลาดสักหลาด ต้องเป็นดอก ลายดอกไม้ เออแต่ที่
ดอกโบตัน พระพนมจินแดง
แต่หล่อนเลิศใช่พระนวมจีนแดง

ตัวกระเป๋าเนี่ยมันเป็นหนังแล้ว
ทำเป็นลาย ใช่ อ๋อ
ไม่ใช่ตัวข้างใน ทั้งใบเนี่ยมันคือ

ผ้านวมเนี่ยลงไปเข้าใจยัง ทั้งหมดนี่คือหนังทั้งหมด ไม่ใหญ่ มันเป็น พี่มาว่ามันใหญ่ไปไหมอะในการหิ้วชีวิต เอาก็เป็น overnight bag ก็ได้ ก็เป็นกระเป๋าเดินทาง เนี่ยมันก็คือหนัง
เกือบแสนนะเพราะใบที่แล้วเป็นแสนนะ อุ้ยไอ้ ไอ้นั่นหกหมื่นไม่ใช่หรอไอ้สายลุงอะ หกหมื่น เหรอหกหมื่นเหรอไปถามมาแล้วเหรออ๋อแล้วแต่ขนาด ห้าหมื่นกว่าบาทห้าหมื่น กว่าบาท ใบใหญ่นะห้าหมื่นกว่าบาท แล้วแต่ ขนาดขนาดเล็กอ๋อ ที่ที่

ทุกวันนี้คุณจะเอาอะไรคือศูนย์เปอร์เซ็นต์หกเดือนด้วย